คุณพ่อคุณแม่บอกว่าช่วยหน่อยเถอะช่วยลูกหน่อย
อยากจะให้คุณหมอโรงพยาบาลผิวหนังหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลูกเป็นสะเก็ดเงินค่ะ

น้องนีนี่ลูกสาวนะคะสองขวบสามเดือนแล้วตอนนี้อาการเริ่มทรุด
คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามเรื่องให้นะคะ
พอเราทราบเรื่องว่ามีการขอความช่วยเหลือมา
ทีมข่าวของเราไปที่วัดเกาะแก้วบุญกว้างสามัคคี
ในหมู่บ้านสวยหลงที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องนีนี่ค่ะ
นายเวียรสิตอายุยี่สิบแปดปี
คุณพ่อบอกว่าน้องนีนี่อายุสองขวบสามเดือนป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงิน
คือตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมงานศพให้กับคุณแม่ของนายวิรสิตนะคะ
ก็คือมีศักดิ์เป็นคุณย่าของน้องนีนี่ชื่อว่านางปัญญาอายุสี่สิบห้า
ตัวนายวิรสิตคุณพ่อของน้องนีนี่เนี่ยบอกว่าพ่อมีลูกสองคน
น้องนีนี่เป็นพี่สาวนะคะมีน้องชายหนึ่งขวบ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับคุณพ่อที่ระยอง
แต่ด้วยความที่น้องนีนี่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงิน
คุณหมอที่รักษาแนะนำให้ไปอยู่ในอากาศปลอดโปร่ง
ก็เลยส่งน้องนีนี่ไปอยู่กับแม่และพ่อที่หนองคาย
ก็คือคุณคุณย่าคุณปู่คุณย่าอย่างนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณย่าคอยดูแล อัปเดตอาการของน้องนีนี่ให้ตัวคุณพ่อได้ทราบตลอด
แต่ทีนี้คุณย่าเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณย่าปอดติดเชื้อ
แล้วอาการของน้องนีนี่มันก็หนักขึ้นร่างกายซุด
คุณพ่อเลยบอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อย
คุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับโรคผิวหนัง
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ช่วยเหลือในการรักษาน้องหน่อยได้ไหม
ตอนนี้อาการหนักกว่าเดิม หนัก
นะครับ ผม
ผมยังแปลกใจเลยแค่อาทิตย์เดียวเห็น
เห็นอะไรกันปกติอยู่อาทิตย์เดียว
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งมาปุ๊บเป็น
ผมโทรหาทุกวัน โทรคุยทุกวัน
อันนี้ก็เพิ่งมาจากนี่เสร็จงานแล้วก็จะกลับไปทำงานเลยครับ

อยู่กับลูกสักเดือนหนึ่งก่อนครับ
เป็นไงเราเห็นสภาพลูกเราโหพี่
คนเป็นพ่อนะผมบอกเลยแทบใจสลายครับ
เราได้ข้อมูลมาแบบนี้เราประสานให้ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือ
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า
คือวันนี้คุณพ่อเตรียมบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่

ส่วนน้องนีนี่ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองคาย
เตรียมส่งต่อไปโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
โดยงานที่เกี่ยวข้องทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดเข้าไปช่วยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
มีกลุ่มเยาวชนจิตอาสาอุดรธานีและลูกเพจบ้านห่มบุญ
ก็ส่งน้องนีนี่ไปรักษาแล้วก็จะช่วยเหลือดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ตอนนี้น้องนีนี่อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วนะคะ
คุณแม่ของน้องก็ดูแลอยู่
แต่น้องก็ร้องอะพี่อุ๋ยน้องก็เจ็บอะนะคะเวลาล้างแผล
คือสะเก็ดเงินผิวมันจะแห้งมากเวลาล้างแผลที่ตกสะเก็ด
น้องก็จะร้องด้วยความเจ็บปวดโรคสะเก็ดเงินเป็นลักษณะของผิวหนังอักเสบเรื้อรัง
ค่ะคุณผู้ชมคะจะมีผื่นแดงหนามีขุยสีขาวคล้ายรังแคที่ติดอยู่ที่ผิวหนังศีรษะ
เนี่ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มต้นจากที่หนังศีรษะก่อน
แล้วกระจายไปส่วนอื่นๆ ตำแหน่งที่พบบ่อยนะคะก็คือที่ข้อศอก ที่หัวเข่า ครับ
หรือตำแหน่งที่มีการเสียดสี และจะมีอาการคันด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ
ไม่ใช่โรคติดต่อแต่ต้องรีบรักษาไม่ให้ลุกลามไม่อย่างนั้นถ้ามันหนักเนี่ยจะถึงขั้นกระดูกผิดรูปได้เลยอะค่ะ